ไปดูความคืบหน้าคดีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พุ่งชนพนักงานเทศบาลนครสุราชธานี
โดยตอนนี้รู้ตัวผู้ที่ก่อเหตุชนแล้วหนีแล้ว
ขณะที่เพื่อนพนักงานของผู้บาดเจ็บนั้น
ตอนนี้ก็เริ่มกังวลใจกับการทำหน้าที่

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะนางมาลีสังวรธรรมอายุ ห้าสิบแปด ปี พนักงานของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีกำลังกวาดขยะอยู่ริมถนนช่วงเช้า
ระหว่างนั้นมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาอย่างรวดเร็วพุ่งชนเข้าอย่างจัง
ร่างของเธอกระเด็นไปประมาณยี่สิบเมตรและแน่นิ่งไป
พลเมืองดีที่อยู่ใกล้เหตุการณ์วิ่งเข้ามาดูแลผู้เจ็บและแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนชายที่ก่อเหตุได้ขี่รถหลบหนีไปไม่แม้แต่จะจอดรถลงมาดูอาการ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หน้าตลาดเกษตรหนึ่งจังหวัดสุราธานีทำให้นางมาลีศีรษะแตก
กระดูกเชิงกลานร้าวและมีเลือดออกในช่องท้องขณะนี้กำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
นางสาวสัสิธรพานทองลูกสาวบอกว่าแม่เป็นพนักงานของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีมากว่า ยี่สิบ ปี
ทุกเช้าจะออกไปกวาดถนนไม่เคยประสบอุบัติเหตุอย่างที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วเพราะอยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ส่วนอาการของผู้เป็นแม่ตอนนี้ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด
แล้วเป็นยังไงว่าว่าหมอจะผ่าตัดหรือเปล่าหรือว่ายังไงต้องดูอีกที เพราะตอนนี้ยังให้เลือดอยู่เลย เมื่อเช้าหมอมาเอาเลือดก็เอาไปไม่ได้ไม่มี ไม่มีเลือดให้ ก็ต้องดูอาการ แต่ถือว่าเบาใจขึ้นนะตอนนี้ ค่ะ เบาใจขึ้นเบาใจกว่าเมื่อวานเมื่อวานพองทั้งตัวตอนนี้ลงมั่งนะแต่ยังกินอะไรไม่ได้
ขณะที่เพื่อนร่วมงานของนางมาลีได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
โดยบอกว่าตอนนี้รู้สึกเสียกำลังใจที่มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
พร้อมขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
เพราะขณะปฏิบัติหน้าที่พนักงานทุกคนก็ใส่เสื้อสะท้อนแสงให้เห็นชัดเจน ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีได้ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายเจริญภูลเพียบพร้อมอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งตำรวจได้ติดตามไปที่บ้านเช่าแล้วพบเพียงนางมรกตภูลเพียบพร้อมผู้เป็นแม่และเป็นเจ้าของรถคันเกิดเหตุ
เป็นรถที่เธอใช้เก็บของเก่าขาย และบอกว่าลูกชายได้เอารถออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วนำกลับมาในตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จากนั้นก็หายออกไปจากบ้าน นายธีรกิจ วังมุทิตานายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีบอกว่าที่ผ่านมามีการป้องกันอย่างต่อเนื่องแล้ว โดยให้พนักงานกวาดขยะสวมเสื้อสะท้อนแสงทุกครั้ง รวมทั้งระมัดระวังขณะทำ
งาน ส่วนแนวทางการแก้ปัญหาในอนาคตต้องหารือกันอีกครั้ง อาจจะวางกรวยเป็นแนวยาวเพิ่มเติม ก่อนที่พนักงานจะเริ่มทำงาน
เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนมีให้เห็นกันบ่อยครั้ง
ซึ่งที่ผ่านมาหลายหน่วยงานพยายามเข้ามาแก้ไข
แต่สุดท้ายแล้วการจะลดอุบัติเหตุจริงนั้นอยู่ที่คนขับขี่ว่าจะระมัดระวังมากน้อยแค่ไหน